พาไปดูบรรยากาศวันแห่งความรักวันนี้หน่อย
ต้องเปิดข่าวเที่ยงดูยาวนะคะ
เดี๋ยวอาริยาสืบสกุลจะพาไปลุยสวนดอกไม้
ใช่ความหวานแหววจะเกิดขึ้นในข่าวเที่ยง
แต่พาคุณผู้ชมไปที่ปากคลองตลาดหน่อย
พ่อค้าแม่ค้าบอกยอมรับนะราคาดอกไม้แพงขึ้น

นี่ฮะบรรยากาศเมื่อคืนนี้นะครับที่ศูนย์กลางตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดนะฮะ
ที่ถนนพรานกพุทธมนตรสายสี่แขวงบางพรมเขตตลิ่งชันกรุงเทพ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยโอ้โหเตรียมพร้อมเลยนะ
นำดอกกุหลาบตุ๊กตาช่อดอกไม้เงินสดมาวางขายกันเต็มพื้นที่

แม่ดอกกุหลาบที่จัดช่อสวยก็ขายดี
ดอกกุหลาบแบบเดียวก็ขายดีนะครับ
นี่แล้วก็เจ้าของร้านดอกไม้บอกปีที่แล้วนะ
ดอกไม้ไม่แพงแต่กลับขายไม่ได้
ปีนี้ดอกไม้แพงแต่ขายดิบขายดี
สวนทางการตลาดมากเลยก็เลยงงเหมือนกันนะครับ
ดังนั้นนะฮะปากคลองเนี่ยโอ้โหคนไปตั้งแต่เมื่อคืนนะคุณนะ
ก็ไปซื้อเก็บไว้หรือบางคนไปสั่งเอาไว้
แล้วก็เตรียมที่จะเซอร์ไพรส์ให้กับคนรักในเช้าวันนี้
มีชื่อของคุณอริยาบ้างไหมเขาจองไว้หรือเปล่า
องเอาไว้ไหมน้ำแข็งอาริยามีป้ายติดอยู่ตรงไหนบ้างไหม
อ่านี่ปากคลองคึกคักแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่อื่นๆกันบ้าง
แต่อย่างที่บอกไปโอ้โหตรงนี้มันทำไม
เนี่ยคุณสืบสกุลเปิดรายการมาคุณมีให้ดิฉันสองดอก

คุณผู้ชมข้างหน้านี้ที่ฉันจัดให้คุณสืบสกุลหมดเลย

เราก็เลยจัดฉากแบบนี้ให้คุณผู้ชมเลยดังนั้นเดี๋ยวจะดูบรรยากาศกันต่อนะฮะ
เขาว่าช่อดอกไม้มาเป็นดอกอย่างเดียวไม่พอ
ใช่ค่ะ ต้องมาเป็นแบงค์ด้วยมาเป็นใบด้วย
บอกเลยนะปีนี้ใครซื้อกุหลาบสดไม่ทัน

กระเป๋าตังค์ของคุณ
เพราะสองคนแต่งเหมือนแบบจะไปงานวิวาเลยนะ

พันธุ์จะขายดีเหมือนดอกกุหลาบด้วยใช่ไหม
แต่ว่าเราพาไปตอนเช้าที่ชมบุรีกันก่อน
พาไปดูที่นี่เลยค่ะ เพราะ ว่าตอนเช้าๆเนี่ยนะน้องๆเด็กนักเรียนนี่เขามาต่อคิวรอซื้อดอกกุหลาบก่อนจะไป โรงเรียนค่ะ ใช่ ฮะ โอ้โ ฮ
เด็กนักเรียนก็มีความรักกันแล้วก็ต้องบอกรักกันหน่อยนะฮะ
จะเป็นแบบ puppy love ไงวัยรุ่นแบบนี้เนี่ยนะคะแผงขายดอกไม้ที่ตลาดเทศบาลเมืองศรีราชาที่ชลบุรีเนี่ยคุณผู้ชม
พ่อค้าแม่ค้านะเขาบอกว่าปีนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบนะลูกค้าที่มาซื้อดอกไม้เนี่ยจะดูบางตากว่าปีก่อน
มันดูไม่คึกคักอะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งน่ะราคาดอกไม้สดก็แพงแพงส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะหันไปซื้อผ่านระบบออนไลน์
เพราะว่าพอซื้อเนี่ยมันง่ายใช่ไหมแล้วก็มีบริการส่งให้กับผู้รับถึงที่
แต่แหมยอดขายเนี่ยก็ยังคงไม่น้อยกว่าปีก่อนนะคะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็นอกจากนักเรียนแล้ว
ก็จะมีวัยทำงาน นักศึกษา เดี๋ยวนี้นะเขาไม่จัดเป็นช่อแบบอลังการนะคะครับอือฮึ ครับ
เขาขอแบบดอกใหญ่ใหญ่ตุ้มตุ้มดอกเดียวเลย คือดอกเดียวก็บอกรักได้แล้วนะ
ถูกต้องคุณแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกุหลาบเมืองนอกอะราคามันก็จะอัพราคามันก็จะแพงสูงขึ้นไป
กุหลาบบ้านเราก็จะ สามสิบ บาทนะฮะถ้ากุหลาบเมืองนอกหน่อยก็ดอกใหญ่หน่อย
ก้านดอกยาวหน่อยก็แปดสิบบาท นะครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไป ใช่
ดอกไม้อย่างเดียวไม่พอต้องขอเป็นธนบัตรเงินสดเป็นใบด้วยนะฮะ
นี่แม่ค้าที่ตลาดแม่กิมเฮงภายในเขตเทศบาลนครราชศรีมาบอกว่า
ปีนี้จริงดอกไม้ราคาแพงขึ้นกว่าเดิมสามเท่าต้นทุนก็เพิ่มขึ้นนะครับ
หลายคนโดยเฉพาะวัยทำงานเปลี่ยนการซื้อดอกไม้สดราคาแพงเพียงอย่างเดียว
เอาเป็นช่อดอกไม้ที่มีแผงเงินสดอยู่ด้วยคุณ แหมถ้าเป็นคุณเนี่ยได้ความรักไป โอ้โห
ได้ทั้งดอกไม้แทนใจได้ทั้งเงินเอาไปจับจ่ายเอาไหม
เอาเอาสิคะ ถ้าเกิดว่าดอกกุหลาบสีแดงๆมันตัดกับสีเทาๆของแบงค์มันก็คงจะดีไม่น้อยเลยล่ะ
ดอกกุหลาบแดงกับสีแดงของแบงค์ร้อยก็ยังพอแล้วนะ
ยังได้อยู่ ได้ค่ะถ้าเยอะ พอ แบงค์ยี่สิบก็ได้นะ ขอให้เป็นเงินเป็นทอง นะครับ อะสายมูก็ห้ามพลาดเหมือนกัน
พาไปดูสายมูหน่อยค่ะที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวเนี่ยนะคะอยู่ที่นครปฐม
หลวงพ่อแป๊ะเกจิดังเนี่ยก็มีการประกอบพิธีบวงสรวงแล้วก็กราบไหว้องค์พระตรีมูรติปางเก้าหน้าปางเก้าหน้าถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทยเลยนะคะเนี่ยคุณเทพเจ้าแห่งความรักของศาสนาฮินดูรับวาเลนไทน์แบบนี้แล้วมีคู่รักนะครับ
จะเป็นสามีภรรยาคู่ข้าวใหม่ปลามันก็มาร่วมพิธีแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ
เขาบอกไหว้นอกจากงานนี้รักปังแล้วเงินยังล้นกระเป๋าอีกด้วย
ใช่ค่ะเสริมความปังให้กับชีวิตแล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะคะ
ยังนะฮะคุณผู้ชมฮะพาไปดูบรรยากาศพังงากันบ้างนะครับ
นายอำเภอคุระบุรีนำคู่รักแปดคู่ลงเรือหัวโทง
นี่ไปไหนฮะข้ามไปเกาะพระทองเป็นจุดจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่นะครับ
คุณดูสินี่คู่รักเตรียมตัวไปแล้วนะครับ
ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะโดยทุกคู่ที่ร่วมกิจกรรม
นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดแต่ว่าโอ้โหเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักจริงนะครับ
ใช่ค่ะได้เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวพาไปดูถนนอีกเส้นหนึ่งไหม
ตรงนี้เนี่ยคือถนนเสน่หานุสร โอ้โหชื่ออะ
แค่ชื่อถนนเนี่ยนะก็รู้สึกว่าอยากที่จะมีคนจูงมือเดินข้ามถนนสายนี้จังเลย
นี่เนรมิตเป็นถนนแห่งความรักของหาดใหญ่นะ
แล้วให้เข้ากับบรรยากาศวันวาเลนไทน์หน่อยคุณผู้ชมต้องมีบรรยากาศแบบนี้
ถนนแห่งความรักเส้นนี้เขาจะนำปฏิมากรรมเป็นกรรมเทพแผลงสอนค่ะ
มาเป็นอนุสวรีตรงแยกอินทราแล้วมีซุ้มนะคุณ

ก็รออยู่ไงเดี๋ยวอีกใครเดินผ่านไปผ่านมาก็มานั่งคู่กันไปเลย

แล้วเดี๋ยวสลับกันให้ฝ่ายหญิงไปถ่าย
เออนะฮะมาดูอีกที่หนึ่งคุณ
ผืนป่ารูปหัวใจภาพหายาก

ดูจากนอกโลกนี่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมสปอร์ตหก

ดูสินี่ครับเป็นรูปหัวใจจริง

นี่ฮะมุมมองจากอวกาศนะ

อยู่ใกล้กับวัดดอยม่อนป่ายางวัดสันติธรรม

เป็นเสมือนหนึ่งหัวใจที่อยู่ใกล้ธรรมะและธรรมชาติ

ถ้าบินโดรนถ่ายอาจจะต้องบินสูงหน่อยนะ

แต่นี่เราพาคุณผู้ชมไปถ่ายจากภาพถ่ายดาวเทียมเลยนะครับ

ใครอยากจะหาสถานที่สุดโรแมนติกในการแสดงความรัก
มุมมองจากอวกาศรูปหัวใจนะ
ลองพาแฟนคุณไปนะขึ้นยานอวกาศ

ทีมข่าวของเราเอาภาพมาฝากให้ภาพหายากจริงนะครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งที่เป็นจุดยอดนิยมในกรุงเทพ

จะได้ให้รักยืนยงรักยืนยาว
เขตบางรักชื่อเขาดีชื่อเขาดีนะฮะ
ดังนั้นจะมีคู่รักไปจดทะเบียนที่เขตบางรัก

แล้วดูสิขบวนขันหมากแห่มาตั้งแต่เช้า

ประตูเงินประตูทองมอบซองอะไรกันก่อน
ไม่ก็ต้องเต้นต้องร้องต้องรำกันก่อน

สดชื่นแล้วก็คึกคักเจ้าเบ่าเองก็พร้อม
อยากไปเจอหน้าเจ้าสาวซะเหลือเกิน
อันนี้คือฝ่ามาแต่ละด่านแล้วคุณดูสิ
โอ้โหนี่บรรยากาศซึ้งเลยนะฮะ

แล้วก็มีแขกเรือมาแสดงความยินดีกันเยอะเลย
คุณเห็นไหมรักแบบไม่มีพรมแดน
ไม่จำเป็นต้องเป็นชายกับหญิงเท่านั้น

เห็นไหมเห็นความรักที่มันอบอวนไปทั่วเขตบางรักเลยนะคะ
นี่ส่วนแต่ละคู่ก็มาจดทะเบียนกันนะครับ